มาแล้วนะครับรอบนี้ หนึ่ง

พร้อมแล้วเชิญเลยครับมาทางด้านนี้ นี่ ไปเลย ค่ะ

เรามีพีระมิดทั้งหมด แปด ขั้นด้วยกันนะครับ
แล้วก็มีมูลค่าแตกต่างกันไปนะฮะ

สูงสุดถ้าทำไปถึงขั้นบนสุดมีมูลค่า หนึ่งแสนบาทนะครับ
เรามีดาวให้ถ้วยสามดวงนะครับ
ในการนำมาตอบได้มากกว่าหนึ่งคำตอบนะครับผม
เริ่มที่ขั้นที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ

คุณวันนานะฮะเป็นนักวอลเลย์บอลทีมชาตินะครับ
แล้วก็มีคุณอมยิ้มกับคุณพีชนี่เป็นนักร้องนะฮะ
แล้วก็มีคุณเต้กัญจารึกนะครับ

อมยิ้มกับพีชนั่นน่ะอะวัยรุ่น นะ
ไปฟังดูนะฮะว่าคำถามจะยากหรือง่ายนะครับ
ใช่ไหมคะ จะ มีคำอยู่ข้างบนโลโก้ใช่ อะ

ใช่ อยากจะถามว่าคำคำนั้นเขียนว่าอะไรค่ะ
ไอ จี เนี่ยไม่ ไม่ใช่

ค่ะ

มา เอ้ยเก่งมากอะ มาแล้ว

ไปดูนะครับพีระมิดขั้นต่อไปครับ

แล้วก็คุณสองบุตรี
คุณสองบุตรีนี่เป็นอดีตนักกีฬาเทควันโดทีมชาติไทยนะครับ
ส่วนมากเนี่ยเวลาจากประสบการณ์นะคะ

เป็นคนที่ทำคลิปใน YouTube ครับ

เต้นเพลงเมื่อกี้มาจากเพลงอะไรนะฮะ
อะไรนะขอขอดูท่าอีกทีได้ไหมอะ

ถ้าตอบถูกได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วได้เล่นต่อ
แต่ถ้าตอบผิดไม่ได้อะไรเลยและกลับบ้านมือเปล่า

ตอบยังว่างนะฮะใช้ดาวไหมครับ

ใช้ดาวหนึ่งดวงแปะที่เพลง

แปะที่เพลงกลัวที่ไหนนะครับ

และเพลงที่ผมเต้นไปเมื่อกี้คือเพลง
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
ไหนใครว่าไม่กล้าเข้าไป

ตอนนี้ได้ไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็ถือว่าสวยงามมากเพราะยังเหลือดาวถึงสองดวง
มีโอกาสได้ไปถึง สามหมื่น หรืออาจจะถึง หกหมื่น ก็ได้

นะฮะหยุดหรือเล่นต่อครับ

เหลือดาวสองดวงงั้นเรามาดูพีระมิดขั้นต่อไปเลยครับ
มาเลยเป็นคู่นิว จิ๋ว แล้วก็มีจักกะบุ๋มนะครับแล้วก็มีคุณปายนิว จิ๋ว ค่ะ
ลองนิวจิ๋วด้วยแหละดูคล้ายๆเราดีสองคนไปเนี้ย โอเค นิวจิ๋วเออคล้ายๆกันอะ
นิวจิ๋วมาเลยครับผม
วันนี้เราสองคนมีคำถามง่ายๆอยากจะถามค่ะ

ข้อนี้ตอบถูกนะฮะ

หนึ่งค่ะ

ประกวดในรุ่นที่หนึ่งแต่ไม่ได้

ตอน นี้ ไปถึง ขั้นที่สามแล้วนะครับต้อง ถึงแสนแน่เลยอะ

ยังเหลือถึงสองดาวนะครับมาดูขั้นที่สี่ครับ

เซเลบของเรามีคุณพลอย

แล้วก็มีพี่แตงภูสิตคุณเจี๊ยบเชิญยิ้ม

ไส้ตันเป็นอวัยวะส่วนใดของหมูครับ
ไม่เกี่ยวกับเจี๊ยบเชิญยิ้มเลย

ตัวเดียวอันเดียวก็ไม่น่าจะใช่ ไม่น่าใช่ค่ะ เพราะว่าจะมีชื่อ

ลำไส้ใหญ่ของหมู

หรือว่าถ้าคิดว่าอะลองดูสนุกสนุก

ตอบแล้วครับว่าลำไส้เล็ก ใช้ดาวไหมครับ

ไม่รู้ แปะ แปะก็ได้ค่ะ

เหลือลำไส้ใหญ่กับตัวเดียวอันเดียว

แปะลำไส้ใหญ่นะครับ
นั่นหมายความว่าตัวเดียวเดียวไม่น่าจะเป็นไปได้เนาะ

จะผิดหรือจะถูกกลับบ้านมือเปล่าหรือเปล่า

เป็นอวัยวะส่วน

มดลูกของหมูครับ

เฉียดฉิวมากนะฮะ

รับไป สามหมื่น บาท
ตอนนี้ดาวไม่มีแล้วนะครับ

ถ้าเล่นต่อก็คือต้องลุยอย่างเดียวแล้วไม่มีตัวช่วยแล้วนะฮะ

หยุดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรับไป สามหมื่น บาทโอเคมา

แหมมันตื่นเต้นกว่าตอนประกวดร้องเพลงอีกเนอะ อยากจะมาร่วมแข่งขันแบบนี้นะฮะสมัครได้ ใช่ค่ะ

หมายเลขโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วนะครับ หรือว่าจะเข้ามาสมัครทาง Facebook ก็ได้นะครับ ให้น้องหลินของเราฝากผลงานอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ

ดอกจัน สี่ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ค่ะ
รับรองว่าร้องไห้ไปด้วยกันแน่นอนค่ะ

รายการ Who's Acting Thailand ปุจฉามหาชน
ทางไทยรัฐทีวีในวันจันทร์หน้า
ทุ่มสี่สิบห้านาทีคืนนี้ลาไปก่อน

สวัสดีค่ะ

ว่าจะได้แสนหรือได้ศูนย์
เอาใจช่วยขอให้คำตอบเป็น
แสนหรือแสนอย่างรัก

โปรดติดตามตอนต่อไป